ที่ไม่หยุดคือประเด็นการเมืองค่ะคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ไปดูการรวมตัวกันของกลุ่มมวลชนพร้อม
สอง ตรงใกล้ๆแยกอโศกอยู่ใกล้บ้านดอมเลยเมื่อวาน ครับ
ใช่จำพร้อมหนึ่งได้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ

บอกกรลายจุดไปแล้วก็ให้มวลชนเนี่ย

ถูกต้องค่ะแต่คราวนี้ให้มวลชนแปรอักษรเป็นหอหีบ
หอหีบแปลว่าอะไรได้บ้าง
ห่วงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะ
ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะช่วงช่วงเย็นเนี่ยทางด้านบก.
แล้วนี่ตอนก่อนเริ่มงานนะบอกกรลายจุดก็บอกว่า
นำมวลชนเดินจากถนนราชดำริไปจนถึงแยกราชประสงค์
ระยะทางก็สักประมาณเกือบสี่กิโลนะคะ
จะใช้ถนนสองเลนจากทั้งหมดสี่เลนเพราะอะไร
อีกสองเลนอย่างน้อยรถจะได้วิ่งได้ไม่กระทบกับการจราจร
แล้วกิจกรรมก็เริ่มที่แยกอโศกมนตรี
เป็นการขอโทษหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทย
เพราะว่ากิจกรรมครั้งที่แล้วเนี่ยมวลชนเอารูปของหมอชนน่านมาเหยียบ
บอกกรลายจุดก็เลยทำรูปตัวเองเนี่ย
ลูกบอกกรลายจุดเนี่ยมาให้มวลชนเหยียบเพื่อเป็นการไถ่โทษ
แล้วพอพามวลชนเดินขบวนไปเรื่อยนะ

บอกกลายจุดก็จัดกิจกรรมผูกผ้าสีแดงเก้าสิบเก้าเส้น
เป็นการเหมือนกับเป็นการให้สัญญา
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ให้คนเสื้อแดง
ที่เสียชีวิตจากการชุมนุม
ในอดีตที่แยกราชประสงค์เก้าสิบเก้าศพค่ะ
จากนั้นก็มีการส่งให้กลุ่มฟรีอาร์ตเขาจัดกิจกรรม
มีการแปลอักษรแล้วก็มีการตีกลอง
ของกลุ่มราศดร
อันนี้เขาก็มีการจัดกิจกรรมกัน

กิจกรรมรอบนี้ไม่มีนะเวทีประสัย
เพราะว่าเน้นเป็นเน้นเชิงสัญลักษณ์
จะต้องการส่งสัญญาณ
คือจะดูดูในการชุมนุมเมื่อวานนี้
จะเห็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หลายอย่างเลย
ใช่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย คุณผู้ชม

หน่อยนะแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ด้วย
กจสกมอลตผดก.

คุณผู้ชมดูแล้วเดามาคิดว่าเป็นอะไร
เดี๋ยวเฉลย เดี๋ยวเฉลยนะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน เออ

เพราะว่ากิจกรรมครั้งนี้ก็จะเน้นเป็นเชิงสัญลักษณ
ให้ทำหน้าที่ไม่ให้ขัดกับรัฐธรรมนูล
แล้วเดี๋ยวจะมีการประชุมสภาสี่สิงหานี้ใช่ไหมวันศุกร์นี้
ก่อนจะมีการประชุมสภาแล้วก็คือเหมือนกับแบบว่า
คือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณไปถึง
เพื่อที่ว่าการประชุมสภาสี่สิงหานี้การโหวตนายก
ก็จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็หวังว่าน่าจะมีโอกาสได้คุย
กับอาจารย์วันอาจารย์วันนอร์บอกว่า
จะคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของประธานสภา
ลองฟังหน่อยไหมคะบอกกรลายจุดค่ะ ผมเสนอว่า
เราสามารถ ฝ่าวิกฤต การจัดตั้งรัฐบาลได้โดยการใช้หลักการประชาธิปไตยและใช้รัฐธรรมนูญในการแก้ปัญหา ผมเสนอว่าให้เราให้เราพิจารณาสามให้เราพิจารณาจากสองมาตราหลักๆที่ที่ที่เกี่ยว
ในรัฐธรรมนูญคือประการแรกเนี่ยก็คือมาตราสามนะครับ ผมยืนยันเลยว่าสวเนี่ยแม้ว่าจะมีสิทธิ์นั่งอยู่ในรัฐสภาในขณะที่มีการ
รับรองผู้ซึ่งจะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ขัดมาตราสามหากเป็นไปได้ในสัปดาห์หน้านะครับ
เร็วนี้ผมอยากมีโอกาสพบอาจารย์วันนอร์

เพราะว่าผมคิดว่าอาจารย์วันนอร์ต้องทำหน้าที่
นำนำเรื่องที่สวเนี่ยได้ทำการโหวตสวน

นอกจากการส่งสัญญาณไปถึงประธานสภา
อย่างอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมธาแล้วนะครับ
รวมไปถึงส่งสัญญาณไปถึงสวแล้ว
คุณผู้ชมฮะม็อบเมื่อวานเนี่ยเขาตั้งใจจะส่งสัญญาณไปถึง
กลับมาเพื่อเลี้ยงหลานเนี่ยไม่คุ้ม เพราะความสามารถของคุณทักษิณจะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ บอกลายจุดยังย้ำว่ากิจกรรมนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นการโจมตีพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดนะครับ ค่ะ
ทีนี้กิจกรรมสำคัญแล้วก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
กลุ่มฟรีอาร์ตหรือว่ากลุ่มศิลปะปลดแอกเนี่ยเขามีการนำมวลชนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
แล้วพอมันช่วงเวลาค่ำหน่อยเนี่ยมีไฟเฟยอะไรมาด้วยมีจุดเทียนอะไรด้วยนะคะ
กิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามีการนำกลุ่มมวลชนแปรอักษร
ไม่ได้แปลเป็นคำนะคุณผู้ชมแปลเป็นตัวอักษร

มีมีกลมอยู่ข้างบนด้วยหอหีบและดอม อ๋อ
สื่อความหมายว่าอะไรนะหอหีบเขาบอกว่าหอหีบเนี่ยสื่อความหมายว่าให้เห็นหัวประชาชน อ๋อ

คอควายคิดสิคิดใช่ไหม
ใช่มีคอควายมาอยู่ด้วย
คือพอแปลอักษรเป็นรูปหอหีบแล้วคุณผู้ชมเขามีป้ายที่เป็นคอควายอย่างเดียวเนี่ย
มาอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหม
แล้วคนก็จะไปนั่งไปถ่ายรูปกัน ใช่
งั้นแปลว่ารอบนี้เนี่ยคือทั้งให้เห็นหัวประชาชนด้วยแล้วก็ให้คิดสิคิดว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
อันนี้เขาก็จะอยากส่งข้อความไปถึงสว
อันนี้เป็นตอนบรรยากาศค่ำใช่ไหม
เปิดไฟใช่ไหมจากโทรศัพท์มือถือนะฮะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนที่มีการแปลอักษรเนี่ย
ทางบกลายจุดก็มีการอ่านบทกวีก็ส่งเสียงไปถึงสวแหละ
ให้ฟังมติของมหาชนในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้ไงที่ให้คุณผู้ชมเดามาว่า
ตอนที่เขาเดินขบวนป้ายนั้นเนี่ย
มันแปลว่าอะไรนะกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
นี่ค่ะขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้

เอาทีละทีละอันนะ กจสกมกูจะสู้กับมึงโอ้ยาวเหลือเกิน
อลตไอ้ลูกติด
ผดกพเด็จการ

บางคนก็บอกว่าจี๊ดแสบสันกันไป
ยุติกิจกรรมเมื่อคืนประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะ
ก่อนหน้านี้เราจะเห็นอะไรนะผนงรจตกม.

ใช่คุณผู้ชมนี่ก็เดี๋ยวรอดูกันว่า
กว่าจะถึงการประชุมสภาในสัปดาห์หน้าเนี่ย